มวยรองคู่เอกของเราวันนี้ครับ ทางด้านฝ่ายแดงเด็ดขาดปอพงสว่าง ใช้เวลา สอง นาที ห้าสิบสอง วินาที
เอาชนะเทคนิเกิลน็อกเอาท์เดลิสปอเตรกุลไปในยกที่สี่ครับ
ทำดีอย่างนี้ครับกาวซีเมนต์เขียวตาจระเข้มอบไปเลยครับ สามพัน บาทครับ

อย่างที่เคยเรียนท่านผู้ชมมาโดยตลอดนะครับบอกว่าถ้าคู่ก่อนนำคู่นำรายการ
ถ้ามีการน็อกส่วนมากจะเฮียนจริงๆแล้วสุดท้ายแล้ววันนี้น็อกไปแล้วสองคู่
นี่เป็นผู้นำรายการครับท่านผู้ชมครับถ้าดูจากสวนสูงแล้วนะครับ
ดูเหมือนว่าไม่น่าจะชกกันได้แต่คู่นี้เคยชกกันมาแล้วด้วยนะครับ
กางเกงสีแดงแนะนำก่อนเลยนะครับมรกตคมสายไหมในมุมแดงครับ
ขณะที่น้ำเงินนั้นก็คือการกกรรมนาศ
มรกฏเคยมาชกที่ศึกยอดมวยไทยรัฐหรือยังครับ

เคยเจอกับมวยเตี้ยแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งด้วยที่ลุมพินี

อันนี้ก็มาต่อยตามเกมครับเหมือนเดิมครับ
ตามเกมมีเข่ามาไหมวันนี้

ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ

นั้นแสดงว่าโอกาสแพ้เยอะนะครับ

กกรรมนาศเคยมาชกที่นี่แล้ว

ปกติครับ วันนี้ขนกองเชียร์มาเยอะเลยนะ รูปร่างช่วงชกถ้าดูแล้วเนี่ยเตี้ยกว่าเขาเยอะเลย ครับ

วันนี้ ฮะ ทุกอย่างเลยนะไหม มีทุกอย่างครับ ทุกอย่างครับ

ก็แพ้แพ้ข้างในครับ จับแล้วตีไม่ได้ครับ

ท้ายแล้วเข็มขัดนี้จะอยู่กับใครครับ
ระหว่างมรกฏหรือว่าทางการกกรรมนาศกันแน่
ช่วงนี้เดี๋ยวไปชมวีดีอาร์กันก่อนครับ
สายไหมสถิติการชก แปดสิบสาม ครั้ง

เพชรฆาตเมืองยะโม จอมเข่าเครื่องเบนซิน เดินย่างรุกประชิดทิ่มเข่า
แชมป์รุ่นซูเปอร์แบนตัมเวทกับฝ่ายน้ำเงิน การกอกัมปนาทสถิติการชก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสี่ ครั้ง แพ้ สามสิบสี่ ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง มวยร้อยเชิง แปด ริ้ว ดักรับหักเหลี่ยม

ครับเป็นการชิงแชมป์ของมวยไทยครับ

ของเวทีมวยไทยรัฐครับเป็นแชมป์เส้นที่สี่ครับ
วันนี้คึกคืนเลยครับกองเชียร์ทั้งทางด้านฝ่ายแดงมรกตและทางด้านฝ่ายน้ำเงินทางการครับ มา
มาฟังประวัติครับฝ่ายแดงครับมรกตคมสายไหมชื่อสุชาติจันหอม
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว แปดสิบสาม ครั้งชนะ ห้าสิบหก แพ้ ยี่สิบห้า เสมอ สอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนการกองกรรมนาศที่เวทีมวยลุมพินีครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงิน การกองกำนาจชื่อการใจดี อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เป็นชาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ชกมาแล้ว ร้อยสิบเอ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสี่ แพ้ สามสิบสี่ เสมอ สาม ครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนน มรกตคมสายไหมที่เวทีลุมพินีครับ
มวยคู่นี้เคยชกกันมาครับ เมื่อวันที่หกพฤษภาครับ
ฝ่ายแดงทางด้านมรกตเป็นฝ่ายเอาชนะ สร้างความข้องใจให้เกี่ยวกับฝ่ายน้ำเงินครับทางด้านการครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์ครับ
รูปร่างช่วงชกนี่ฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับทางด้านมรกต
ส่วนทางการครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ
รูปร่างช่วงชกเตี้ยสั้นกว่าห้าเซนติเมตรครับ
ตอนนี้ทั้งคู่ครับ ลำไล่ไหว้ครูบนเวทีครับ
ทางด้านมรกฏนี่รูปร่างนี่สูงยาวเลย
แต่ยังไม่เคยมาใช้บริการที่เวทีมวยไทยรัฐแห่งนี้นะครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่การนี่มาหลายครั้งเลยครับ
วันนี้มวยไทยรัฐของเรานี่ดุจริงๆครับ
คู่รองคู่เอกเรานี่เด็ดขาดนี่

อดีตแชมป์เวทีราชดำเนินรุ่นร้อยห้าและร้อยแปด
หลังจากหายไปนานจากเมืองกรุงเป็นปีครับ
ตอนนี้มาแจ้งเกิดไว้ อย่างสวยงามเลยครับ

หลังจากก่อนหน้านี้มีแล้วเส้นแรกปากกาเหล็กต่อหลัก
สองเส้นที่สองเด่นเกียงไกรเกียรติพลทิพย์

ใครจะได้ไปต้องติดตามครับ
ครับ ทางด้านฝ่ายแดงครับ
ทำหน้าที่ถอดมงคลครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ
คุณกัปนาศครับชูสุวรรณครับหัวหน้าคณะ
กกรรมนาศครับถอดมงคลครับให้กับการครับ
มวยคู่นี้ใช้บริการกันมาแล้วว่าจะ ย้ำแค้นหรือจะแก้แค้น
ได้สำเร็จต้องติดตามเลยครับ ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอนันต์เมฆสวรรค์ให้คะแนนสามคน
ร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์สินชัยจุลวงศ์ก็ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์นะครับ
นี่เป็นผู้นำรายการครับชิงแชมป์ศึกยอดมวยไทยรัฐเส้นที่สี่แล้ว
ชกก็ต้องละเอียดให้คะแนนก็ต้องละเอียดดูมวยบนล็อกหรือดูหน้าตู้ก็ต้องละเอียดด้วยนะครับ
เพราะให้คะแนนทุกยกยกละสิบคะแนน นี่ครับคู่นำรายการสดดี
แฟนมวยให้ความสนใจ แล้วก็น่าจะถึงเงินด้วยครับที่ตรงนี้แหละครับ
กรรมการจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับผู้ห้ามบนเวทีอนันต์เมฆสวรรค์ ครับ
แล้วก็มาต่อยกันที่ไทยรัฐทีวี โดยโปรโมเตอร์ผู้จัด
เป็นที่ยอมรับของแฟนมวยทั่วประเทศคุณทรงชัยรัตนสุบรรณ
ถ้าดูจากรูปร่างอย่างเดียวนี่มันชกกันไม่ได้นะ แต่มวยไทยนี่เป็นเรื่องของน้ำหนักตัวเป็น อืม
เป็นริ้วเลยนะครับมาจากแปลงยาวฉะเชิงเซานู่น
นี่โอ้โหเจอต่อยขวาเล่นลำตัวนะเล่นเป้าใหญ่เลยนะครับ
คู่นี้พลิกแพ้มาแล้วนะครับที่ลุมพินีมาล้างอายอีกที
เสียช่วงนิดนึงการกรกรรมนาศ

มรกฏตั้งรับ แชมป์เส้นที่สี่ของไทยรัฐจะไปอยู่ที่เอวของใครนะครับ
คุณผู้ชมติดตามติดตามนะครับ
ขยับโยกไล่ไปที่มุมเลยนะครับการ

ซ้อมความเชื่อถือเยี่ยมยอดทั้งคู่ว่าอย่างนั้นเถอะ

นี่โปรโมเตอร์ของเวทีราชดำเนิน

แต่ที่ถอดมงคลไม่ใช่โปรโมเตอร์นะ
คมสายไหมใช้ในสีเสื้อคมสายไหม ดู
โยกกันไปขยับกันมาในช่วงปลายยกที่หนึ่ง
ถ้าพูดถึงสรีระหรือว่าทรงมวยแล้ว

อยู่ข้างนอกนี่โดนแข้งยาวได้มันเสียเปรียบทันที
ถูกแล้วมันนิ่งมารอมารอมารอมาแซ่จ้อง

โต้คืนสวยงามครับมรกต

ชี้กันไปชี้กันมาเข้าทำนองตำราที่ว่า
เสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน

มะขามข้อเดียวแดงนี่ได้สูงยาวใหญ่กว่า

โอ้โห ลูกหนักนี่อยู่ที่น้ำเงินเลย

โอ้โหดูเกมแล้วน่าจะเบียดจะกัดกันจนถึงยกสุดท้ายนะคุณผู้ชม

ให้เลยนะถ้าเก่งจริงวันนี้เอาไปเลย

ตอนนี้คู่เอกเราผ่านมาแล้วยกแรก

นี่กองเชียร์ครับฝั่งด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ขนกองยาวมาจากแปดริ้วเลยครับ
มาให้กำลังใจทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับการ
ตอนนี้ขอบคุณครับกาวซิเมนตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกยกไหนก็ได้ไปเลย สามพัน บาท
และจระเข้ฟาดหางเอาไป หนึ่งหมื่น บาทครับ
ตอนนี้พบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไม่ต้องห่วงครับจระเข้เขียวเตรียมเงินมาเยอะ

คู่นี้จ่ายอีก สามพันหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลย

ยกแรกการกอกรรมนาศน้ำเงินนั้นเครื่องร้อนติดก่อนเลยนะครับ
เตะจอยางขวาทั้งแถบ

มรกตคมสายไหมแดงครับได้ช่วง น้ำเงินได้หนักคู่นี้เคยต่อยกับลุมพินีมา แดงชนะคะแนนมานะครับ ยกที่สอง รอดูเชิงนิดนึงวางแข้งขวาก่อน นี่
แข้งขวานะแล้วผู้ที่ถอดมงคลให้ฝ่ายแดงนี่รู้ไหม
เขาเป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการนะ
คมสายไหม คมสายไหม คมสายไหม

ถูกต้อง สำนักงานเขตสายไหมนะ

แม่ถ้ามองจากหน้าแข้งแล้วเกงสีน้ำเงินน่ากลัว

เตะขวาเสียช่วงไปนิดนึง

มันต้องเบียดมันต้องกัดกันตลอดแล้วครับ

เจอแข้งขวาเต็มเต็ม

เป็นแข้งสวยงามของเจ้าการ
สูตรสำเร็จเลยนะครับเกี่ยวแล้วคืนแบบเนี้ย

เกี่ยวแล้วคืนนี่แม่ซ้อมมาเป็นอย่างดีเลย
เจอเข้าไปนี่สะอึกสะอื้นนะครับ

แน่นอนแข้งสถานเวทีสะเทือนแล้วครับ

ถูกจุดสำคัญเมื่อกี้มีหวังเรียบร้อยได้เหมือนกันนะ

มรกฏคมสายไหมเกี่ยวล่าง

เด้งตีโชว์อีกครับการก่อกรรมนาศ
ทีมงานสั่งเน้นในแล้วครับมรกฏ
อย่านิ่งจะรอต้องให้ไวกว่านี้อีกนิดนึง

เดินแทง วงในไล่แขน
โอ้โหเจอซ้ายบ้างครับสลับไปเรื่อยครับไอ้เจ้าการ
การมาสองตีนเลยวันนี้
อะไรก็เกิดขึ้นได้กับช่องไทยรัฐโอ้เตะบนเตะสูง

เข้าก้านคอเต็มคอต่อ ทิศทางได้น้ำหนักยังไม่ได้เกี่ยวล่าง
ยังทำไม่ได้มรกฏยังต้องแต่งตัวไล่แขนอยู่นิดนึง
ขวางหน้าดันแทงทำได้ไหม
ดูทรงแล้วน่าจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้วนะ

การมันใช้จังหวะฉาบฉวยก่อนเลย
วางแข้งขวาวันนี้ดูตั้งใจมากเลยนะการก่อกรรมนาศ

ลีลาเลยนะครับไอ้เจ้าการ
คอยรอคอยโต้ตลอดครับในช่วงปลายยกที่สอง
ต้องโก่งแล้วขวางหน้าดันแทงโก่งแล้วแทงแหลมไม่ได้นะครับ
มรกฏคมสายแหมโดนแข้งขวาอีกแล้ว

เกี่ยวแล้วคืนหมดยกที่สอง ครับมวยคู่เอกเราผ่านไปแล้วสองยก
ทางด้านการนี่หวดแข้งขวาสูง โดนทางด้านมรกตนี่ปั้มตีเข่ากระทุ้งลำตัว นี่โอ้โหนี่มรกตถีบเข้าใบหน้า การหวดแข้งขวาคืน โหแลกแข้ง กำลังมันเลยครับตอนนี้ต่างคนต่างไม่ยอมครับเพราะมีเข็มขัดแชมเปี้ยนไทยรัฐเส้นที่สี่ครับเป็นเดิมพัน
ตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
อีกไม่กี่ใจเดี๋ยวก็รู้แล้วท่านผู้ชมเข็มขัดเส้นนี้จะไปไหนจะไปแปลงยาวทางมุมน้ำเงิน
หรือไปที่ทางสำนักงานเขตสายไหมอยู่ใกล้ๆอยู่นี่เองนะครับ
เขตสายไหม ยกที่สามแล้วสองยกเกงสีน้ำเงินกลางกอกรรมนาศนี่ทำได้ดีนะครับ
ขวาต่อยขวาโดยเฉพาะเกี่ยวแล้วคืนแข้งนี่ทำได้ดีเลย
ยกนี้มรกฏคมสายไหมแดงได้ช่วง ต้องเปิดเกมแล้วขวางหน้าดันแทงทำได้ไหม
เนี่ยได้ช่วงแบบนี้แล้วแทงแหลมโก่งแทงยาวไม่จำเป็นต้องเด้งตีนะครับ
แค่ยกเข่าเข้าไปแทงแหลมก็เห็นแล้ว เนี่ยแทงแหลมเลย ชกตามสูตรตามยุทธวิธีเป๊ะเลยเนี่ย
น้ำเงินจะโต้ยังไงได้ลูกหนักอะน้ำเงิน
ว่าเกมจะพลิกหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมสองยกรับแข้งยกสามต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหา
นี่คือมรกตคมสายไหมติดในตลอดเกาะติดคิดตังหรือไม่ครับคุณผู้ชมลุ้นกันต่อ
เริ่มที่จะทำได้ต่อเนื่องขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับมรกตคมสายไหม สองยกรับไปเยอะ
ยกอ้าวถ้าโดนรัดเอวแบบนี้แก้ยังไง
โดนรัดใต้ปีกมวยหลังยาวโดนแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ

ต้องแก้ถ้าไม่แก้นะยืนนิ่งเฉยเนี่ยโดนตียันเช้า
เจอล็อกคองคอยอาจจะไปไม่เป็นเหมือนกัน

เจอล็อกของคอยนี่ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ
มวยหลังยาวโดนแบบนี้ส่วนมากจะไปไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
เดินยังยังไม่จบเกมยังอีกยาว

โต้เข่าครับไอ้เจ้าการ

อ้าวยัดไส้ตรงนี้สวยงาม
อีกหนึ่งนาทีครึ่งในยกที่
มวยตัวเล็กกว่าช่วงสั้นกว่า
จับบนไม่ได้ต้องจับใต้ปีกรัดเอวตี
โก่งแทงแหลมขวางหน้าดันแทงค้ำแทงอย่างเดียวแบบนี้แหละครับ
ชกตามสูตรเป๊ะเลยดีกันคนละแบบแล้ว
โอ้โหมันเข้มข้นกันเหลือเกินครับ
คุณผู้ชมกับมวยคู่นำรายการในวันนี้คู่ชิงแชมป์ไทยรัฐเส้นที่สี่

แฟนมวยเหนื่อยให้คะแนนสามคนก็เหนื่อยคนภาคก็เหนื่อย อ่า
ยังยังอยากให้เหนื่อยกว่านี้อีกนะให้มันสู้กันตลอดไม่เป็นไรคุณอนุมัติ
ตีไปเรื่อยโอ้โหหยุดเหมือนกันนะหยุดเหมือนกันนะเจ้าการ
นี่ไงมันโดนลูกนี้ไงนี่ไง มันมันโดนแหลมๆเข้าไปแบบนี้
เหมือนเอาตะเกียบจิ้มท้องเลย
ดูว่าสถานการณ์เปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนเกมหรือไม่
ต้องลงเอวตลอดต้องลงให้ได้ลงให้ได้ด้วย
แดงขวางหน้าดันแทงน้ำเงินจับล่างตีรัดเอวตี
ไม่มันมาเป็นชุดครับชุดใหญ่เลยตีซ้ายตีขวาตีไปเรื่อยครับ
เอายังไงเจ้าการเอาลงขึ้นบนบ้างขึ้นบน
เอาดึงค้ำโต้เข่ามันตัวมันเสียเปรียบนะ
คำแล้วแทงคำแล้วแทงคำแล้วตีไปเลยครับมาเป็นชุดพยายามต่อยท้องต่อยลำตัว
ดูยากจริงการกรกรรมนาศเหลี่ยมสุดท้ายทำได้สวย
โอ้โห เยี่ยมยอดครับ โอ้โหในเวทีสู้กันขนาดนี้
หน้าตู้จะสู้กันขนาดไหนถีบซ้ายยัน
มานี่คือคุณภาพของยอดมวยไทยรัฐนี่แหละครับ

มวยคู่เอกนี่ผ่านมาแล้วครับสามยกทางด้านมรกตนี่ปั๊ม
กระทุ้งเข่าในโดนการนี่ต่อยซ้ายต่อยขวา
มรกตคีบคอได้ ตีเข่าขวาเข้าลำตัวตีเข่าขวาเข้าลำตัว
โอ้โหแบบหนักตอนนี้ในเวทีนี่คลึกคลื้นเลย
เหมือนกับมีคอนเสิร์ตเลย ตอนนี้แฟนมวยนี่แน่นขนาดครับ
เสียงเชียร์ลั่นสนาม ครับตอนนี้ไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
แม่ขนกองเชียร์มาเยอะจริงๆครับ หนึ่งในสี่ของแฟนมวยที่เข้ามาชมในวันนี้เลย
การกองกรรมนาศขนมาจากอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานู่นแหละครับ
นี่ครับนี่ครับนี่คือผลงานของยอดมวยไทยรัฐ
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณ

เกมมันจะพลิกกันไปพลิกกันมาตลอด

บอกไม่ได้เลยครับประเภทยาวไปนี่ไม่มีเลยนะครับ
แดงได้ดีตรงที่ว่าโก่งในขวางหน้าดันแทง

รัดเอวตีน้ำเงินนี่ทำได้ดีกว่านะครับการกองกรรมนาศ
เบียดตลอดเดินตลอดครับเฉยไม่ได้นิ่งไม่ได้ครับ
นี่ไอ้เจ้ามรกฏ
โอ้โหแต่มันก็ดื้อไม่เลิกเหมือนกันนะไอ้เจ้าการก็โต้ตลอดครับ

โอ้โหบิดเหลี่ยมแล้วแทงทำได้สวยเลยนะครับมรกฏ

สุดมันจริงครับคุณผู้ชม

ใช้ใช้นี่ใช้ความยาวให้เป็นประโยชน์

มวยหลังยาวโดนแบบนี้ลำบาก

ปัญหาสำคัญว่าลงเอว
รัดเอวแล้วถ้าอยู่เฉยไม่ได้ถีบทำไม

โต้คืนติดมาแทงด้วยขวา
เข่าซ้ายยังต้องลุ้นกันต่อครับคุณผู้ชม
ท่านผู้ชมครับดูยากดูเย็นจริงครับ
เป็นมวยที่แม่ตื่นเต้นร้าวใจจริง
รูปร่างช่วงชกบอกท่านผู้ชมมันไม่น่าโอ้โหลูกนี้
เม็ดนี้เป็นไงอะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้น
ยังดี มาเอาคืน ลูกนี้ได้ อืม พลิกหัก
โอ้ทะลุหลังเลยนะเมื่อสัก ครู่นี้ การโดนเข้าไป โอ้แล้วแต่ว่า

เจียวเล็กเจียวใหญ่นี่มาไปหมดแล้วตอนนี้
ว่าต่ออีกห้าสิบวินาที
ยกที่สี่เข้มข้นเลย
แดงเปิดเกมน้ำเงินวางแข้งขวาการ

ในช่วงปลายโอ้โหหมัดนี้หมัดเดียวอันตรายเหลือเกินนะ
เป็นไปได้เปล่า เดินต่อ

ยัง ยกสุดท้ายยังมีบทบาท

โอ้โหสุดมันจริงๆครับคุณผู้ชม
เยี่ยมยอดครับเกมของคู่ชิงแชมป์ไทยรัฐเส้นที่สี่
คู่นี้ยกหนึ่งสองสามสี่ห้านี่มีผลเลย

ว่าหมดยกยังไม่หมดนะครับ
โอ้มวยคู่เอกเราผ่านมาแล้วครับสี่ยก

ฝ่ายแดงมรกฏนี่เร่งเครื่องเดินเข้าหา
ต่อยหมัดโยนเข่าเข้าลำตัว
ทางด้านเนี่ยโอ้โหการถึงกับสุดเลย

มวย คู่ขี้มากครับ
ผัดกันแลกผัดกันลุกผัดกันรับเลยครับ
แถวบ้านบอกสี่ยกนี่ยังกัดกันอยู่เลยนะ
ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกจริงอย่างที่คุณชัยบอกเลย

เป็นสองรองใครเวลานี้นี่ของยอดมวยไทยรัฐนะครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะคู่เอกวันนี้โอ้โหกัดกันแบบชนิดที่มองไม่ออกบอกไม่ถูกเลยนะครับ
สามนาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นสามนาทีทองจริงมีผลมากๆเลย
ว่ามันจะออกแบบไหนยังไงเลยนะครับ
ก็เรียกว่าใครทำดีเอาไปครับชัยชนะนะนะ

หักลูกนี้พลิกลูกนี้ เสียรูปเสียทรง
เสียหายหรือเปล่าตั้งรับเลย
ถีบทำลายจังหวะนี่แหละครับโอ้ยหวาดเสียวตลอด
โอ้เจอไปเยอะเหมือนกันนะแต่ละเม็ดแต่ละดอก

นี่แหละคู่มวยชิงแชมป์ลงเอวลงเอวพลิกเหลี่ยม
ยังไม่จบนะ ยังไม่จบยังไม่จบโอ้ยลูกนี้เป็นยังไงโอ้ย โดน

น้ำเงินต้องเปิดเกมแล้วการกกรรมนาศ
สองนาที โอ้ยคู่นี้อะไรก็เกิดขึ้นได้กินกันทุกๆวินาที
ความเคลื่อนไหวนี่แม่ทุกวินาทีจริงๆนะ
ประเภทแบแบโบโบนี่หายากนะครับเบียดกันไปเบียดกันมา รัดเอวรัดเอวลากออกมา เด้งตี
แดงก็ยกแข้งยกขากันเอาไว้ก่อนครับ

เงินการกรกรรมนาศเปิดเกม

เดี๋ยวกลับไปกลับมาอีกท่านผู้ชม

สอง น้ำเงิน

ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับอนันต์เมฆสวรรค์

แล้วก็สัญญารัฐนาภัยวงศ์

ตีตีเหน็บเอาไว้ก่อนเลยนะครับน้ำเงิน

ต่างคนต่างมั่นใจอีกแล้ว

ผู้ชนะมีเพียงคนเดียว

ต่างคนต่างมั่นใจนะครับ
ไม่รู้จะออกใครจริงท่านผู้ชม
ชกกันสนุกจริงๆแฟนมวยเนี่ยโอ้โหชี้มือชี้ไม้

เจียวเล็กเจียวใหญ่นี่มาหมดเลยตอนนี้

ตัวแทนผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีนี่ขึ้นมาบนเวทีแล้ว
จ่าแฉ่งนะครับคุณสมชายกุดุสวนสมบัติ
วันนี้มีพี่จุนคุณจรูนวันนิชาที่ปรึกษาหัวหน้าข่าวกีฬาไทยรัฐ
เดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ
ประธานเทคนิค ของศึกยอดมวยไทยรัฐก็คือคุณสมาธิจันทคร้อยกำลังรวมคะแนนอยู่ในตอนนี้
โอ้จะออกใครก็ไม่รู้ตอนนี้แหละครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลยตอนนี้

เดี๋ยวรอพี่ป่านะครับชาญชัยเพชรวิหาร
ประกาศผลคะแนนอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าจะออกที่ใครกันแน่
บนเวทีนะครับมีคุณทรงชัยรัตนสุบัน
คุณสมชายกุศลสมบัติด้วย
ถ้าแดงชนะก็มรกตคม สายไหม ถ้าน้ำเงินก็ คือการกอกรรมนาศพี่น้อง แฟนมวย ที่เคารพ

ผลการให้คะแนนของคู่ชิงแชมป์ยอดมวยไทยรัฐ
รุ่นซุปเปอร์เบนเตอร์เวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ในวันนี้

สมบูรณ์ร้อยเอกร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์นะครับ
ให้นักมวยทางด้านมุมแดง สี่สิบเก้า คะแนน
ให้นักมวยทางด้านมุมน้ำเงิน สี่สิบแปด คะแนน

ให้นักมวยทางด้านมุมแดง สี่สิบเก้า คะแนน
ให้นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินสี่สิบแปดคะแนน
ร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์

เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเอกฉันท์นะครับ

คุณสมชายกุศสมสวนสมบัตินะครับ
คาดเข็มขัดให้กับทางด้านมรกตครับเรียนเชิญครับ
จะมีคุณทรงชัยรัตนสุบรรณ นะ
ก็ถือว่า ต่อยกันสุดคุ้มค่าครับ
พลิกกันไปพลิกกันมานี่คือยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ

ไปไหน ผมต้องได้คะแนนไปไหน